ดูเรื่องนี้กันหน่อยเอามาเป็นอุทาหรณ์
ข่าวแบบนี้จริงหลายคนพอดูข่าวช่องไทยรัฐของเราบ่อย
จะรู้แล้วว่าถ้าขับตามรถที่บรรทุกของ
หรือรถบรรทุกคุณจะไม่เข้าใกล้

แต่มันก็มีอะไรบางอย่างมาโดนรถคุณได้ค่ะ
ไหนคุณนัทธนันรถบรรทุกไม่เห็นมีสักคันนึง

มันต้องมากับรถคันใดคันหนึ่งสักคันหนึ่ง
ใช่ก็ตรงสะพานด้านบนเนี่ยแหละ

หรือเป็นถนนฝั่งตรงข้ามที่อาจจะปลิ้วขึ้นมา
ว่าถ้าไม่มาจากฝั่งตรงข้ามเหมือนจะมีรถกระบะคันหนึ่ง
ก็เหินลอยมาจากรถบนสะพานนี่แหละค่ะ
ควายหลุดถนนเข้าคลิปโอ้สั้นมากแต่ต้องบอกเลย
เต็มไปด้วยคอมเมนต์มากมาย ตรงนี้นะคะเป็นสะพานข้ามแยกร่มเกล้า
มุ่งหน้าไปถนนเจ้าคุณทหารค่ะอันตรายมากมาก
อันนี้เขาระบุแคปชั่นไว้แบบนี้แฮชแท็กลูกเพจฝากมา
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นล่ะค่ะเนี่ยตรงเนี้ยคือเจ้าของคลิปนี้
เจ้าของรถด้วยกำลังจะขับรถผ่านใต้สะพานกลับรถ
ตรงนี้เขาเป็นสะพานเกือกม้าแล้วมันมีไอ้แผ่นนี่แหละ
ปลิวลงมาตกแล้วกระแทกเข้าที่รถของเขา
เจ้าตัวสันนิษฐานว่าอาจจะตกมาจากรถกระบะนะคะ
ที่อาจจะบรรทุกของท้ายรถมาแต่อย่างที่บอกเจ้าตัวบอกไม่รู้หรอก
ว่าเป็นรถที่อยู่บนสะพานหรือรถกระบะฝั่งตรงข้ามกันแน่
คอมเมนต์เพียบ หลายคนบอกแหมอาจจะเป็นแผนสังกะสีนะคะ จากรถที่อยู่บนสะพานหรือ
ล่าอะบางคนบอกอะเอาเป็นว่าขับรถแม้ว่าเราจะไม่ประมาท
แต่บางทีมันก็มีอะไรไม่คาดฝันแบบนี้นะคะ
มีคอมเมนต์หนึ่งด้วยนะคะเขาบอกว่ามีการแคปภาพนิ่ง
ส่งมาเป็นเบาะแสให้ว่าแผ่นปริศนา
ปลิวมาจากรถกระบะคันสีดำคุณที่ขับอยู่ในเลนส์ฝั่งตรงข้าม
ที่เราวงสีแดงเอา ไว้ให้ เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเห็นชัดเจน อ๋อเนี่ยเห รอ
บอกแบบนี้ว่าตอนแรกหลายคนคิดว่ามันมาจากรถบนสะพาน แต่พอดูคลิปวนไป เออ
วนมาซ้ำแล้วซ้ำอีก เดาว่ามาจากรถกระบะสีดำคันนี้มาจากคันนี้
ที่มัดของแล้วมัดไม่ดีก็เลยปลิวหล่นลงมาแบบนั้นค่ะ